ชายจังหวัดขอนแก่นนะคะล่าสุดนี้ก็

ทำดีเราต้องชื่นชม อุ้ยเบลล่าสวยนี่ ไม่เป็นไรพี่เวียทำอะไรทำเลย
แล้วผมเผ่านางไม่ย่อยไม่ย่อยดีมากเต็มจะดีมาก

หนุ่มเวียก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้อง

โดยเป็นทุนปีละหนึ่งแสนบาท
ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยทำมาสี่ปีแล้วนะคะ

ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น

คือไม่ต้องไม่เคยพูดมาก่อนเลยว่าตัวเองทำอะไรบ้าง

พระเอกตัวจริงนะคะแต่ให้แบบเจาะจงด้วย
อีบ้า ของพี่เวียให้ไม่เจาะจงนี่เจาะจงเอาน้องคนนี้มามา

แค่เข้าออฟฟิศก็เหนื่อยแล้ว

อนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่พี่ทำด้วยนะ ขอให้ความ